ไม่เอาทางปล่องทางโพรงนะฮะอันนี้เป็นทางน้ำนี่แหละ
แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องดำน้ำไม่ต้องลุยน้ำเอาเป็นท่อลมต่อเข้าไปเลย มันได้ไหม
จากปากถ้ำแล้วก็พาดยาวไปเลย
เดี๋ยวลองฟังดูนะครับแล้วความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ย

เผยแพร่ไว้วิธีการใช้ท่อลมนะฮะ
ที่ใช้วัสดุผ้าแคนวาส
ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเจ็ดสิบเซนติเมตร

โดยฝั่งหนึ่งใช้วิธีการอัดอากาศ

อีกปลายด้านหนึ่งก็ให้คนมุดเข้าไปในท่อ

ผู้ที่ควบคุมปลายท่อก็จะปิดปากท่อทันที

นายไพโรธทุ่งทองที่เป็นสถาปนิกนะครับ

ด้วยตัวเองก่อนนะฮะแล้วก็มองว่าวิธีนี้

นำไปใช้ในช่วงของระยะทาง

ในการลำเลียงทั้งสิบสามชีวิตออกจาก
ถ้ำหลวงอย่างช่วงที่มีน้ำลึก
นะฮะหรือว่าทางคดเคี้ยว

เราก็เอาท่อลมพาดเข้าไปแทนเพื่อให้เขาออกมา คลิปนั้นเนี่ย มันทำได้ผลจริง ผมลองมุดไปด้วยตัวเองเลย
เพราะคนอื่นคนคิดคนพูดให้ฟังเนี่ยเราเป็นคนอย่างผมเองนี่ก็กลัวทั้งที่แคบกลัวทั้งเรื่องของความมืดนะครับก็เอาตัว
เข้าไปทดลองด้วยตัวเองก็เห็นว่ามันได้ผลจริง
แล้วก็น่าที่จะลองลองใช้ดู
ลองไปเทสดูหรือไปทดสอบดูเป็นอีกทางหนึ่ง

ไอ้ผ้าแคนวาสเนี่ยนะฮะ

มันก็เหมือนกับเรือร่องแก่งอะนะใช่ไหม

คือตรงนี้เนี่ยแนวคิดมันก็คือว่า
เราก็เหมือนเราเอาเอา

เห็นไหมดับเพลิงเวลาเขาแบกอะตอนแบบ
มันม้วนๆแบนๆรีบๆแบนๆอย่างนี้นะครับ

แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยผ่านไปในน้ำได้

พอลมเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ตัวเนี้ย

ด้วยขนาดของมันสมมติว่า เจ็ดสิบ เซนเนี่ยที่เขาออกแบบไว้เนี่ยนะครับ

เพราะเจ็ดสิบเซนเท่ากับประตูบานหนึ่ง

ตอนที่ยังไม่เอาลมใส่เนี่ยมันก็จะลอด
ไปตามรถเลี้ยวเคี้ยวคดหักงอ
ได้หมดเลยแต่พอลม

ส่วนที่แคบมันก็จะแคบตามตามพื้นที่
ส่วนที่ไม่มีที่แคบที่กว้างมันก็จะเต็มที่คือ เจ็ดสิบ เซน
นะครับแต่ว่าแคบที่สุดเนี่ยก็คือส่วนที่ซีลเนี่ยเขามุดเข้าไปได้
ก็เมื่อวันนี้เมื่อเช้านี้ก็ทดลองกันว่าแคบสุดที่คนมุดได้ก็ประมาณ สี่สิบ เซน
ในช่วง สี่สิบ เซนเนี่ย ตัวขนาดผมมุดได้สบายเลย
เพราะฉะนั้นน้องยิ่งง่ายมาก

เคยเห็นไหมที่หน้าปั๊มน้ำมันที่มีไอ้ตุ๊กตาลมใหญ่ๆเนี่ย
หลักการเดียวกันก็คือลมดันเข้าไป
ถูกไหมเพราะพอลมดันเข้าไปปุ๊บเนี่ย
ท่อลมนี้ที่เป็นแคนวาสมันก็พองออก

ในขณะเดียวเขายังมีที่เติมลมแบบไอ้ปั๊มปั๊มน้ำมันเติมไอ้ยางรถยนต์
นะครับก็สามารถเอาเสียบเข้าไปแล้วก็เติมลมเข้าไปได้ด้วย
หรือเราอยากจะเติมออกซิเจนเติมอะไรก็ทำได้

นะฮะแล้วก็ขนาดก็จะยาวเท่าไหร่ก็ได้
เราทำเป็นช่วงก็ได้แล้วเข้าไปต่อข้างในก็ได้
เพราะฉะนั้นเราก็เอาไปใช้ในช่วงที่จำเป็นเช่น มันต้องดำน้ำผ่าน
นั้นเด็กเนี่ยกว่าจะฝึกว่ายน้ำหรือฝึกดำน้ำเนี่ยใช้เวลานาน
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ตรงนี้

ส่วนที่พอพ้นน้ำมาเป็นเนินก็เดินเอา
ตรงไหนที่มันต้องไปลอดถ้ำลอดน้ำก็ใช้ไอ้ท่อลมเนี่ยเข้าไป
คุณโคสิตนี่เคยลงสมัครผู้ว่ากรทมนะแต่ก็พลาดไปนะครับ

เสนอวิธีการมา อันนี้ไงคือผ้าแคนวาสนะคุณเขียนมาสอน
มันจะหนาคงทนแล้วก็แข็งแรงสามารถรองรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดี
เมื่อมีแรงดันลมประมาณหนึ่งบาร์
แม้ว่าภายในมันจะลื่นเล็กน้อยแต่ก็สามารถเอาพรมกันลื่นเข้าไปปูได้
เชื่อว่าจะสามารถลำเลียงทั้งสิบสามชีวิตได้อันนี้คุณโคสิตเขาเขาเสนอมุมมองมา
ค่ะ
คือเข้าไปด้วยตัวเองด้วยขนาดผมเนี่ยนะก็น้ำหนักก็แปดสิบความสูงหนึ่งร้อยเจ็ด
เข้าไปเนี่ยสบายเลยไม่อึดอัด แต่ว่ามันมืด เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมีไฟ
เพราะว่าบางคนกลัวความมืดถูกไหมฮะแบบอยู่ในที่มืดไม่ได้หรืออยู่ที่แคบไม่ได้
เพราะฉะนั้นไฟก็จำเป็นเข้าไปแต่เมื่อเช้าผมเข้าไปเนี่ย
ผมเอาไฟที่ไฟส่องข้างหน้าเข้าไปผมก็คานเข้าไปได้
ก็จะมีเวลามันจะลื่น เพราะว่าตัวนี้มันก็เป็นไปได้
เขาก็ทดลองมีปล่อยน้ำมาลื่นลื่นเหมือนกันแต่ก็ไม่อันตราย
แต่เขาก็มีความคิดเรื่องนี้บอกถ้าลื่นจะทำไงเด็กบางทีลื่นนะล้มชนกัน
เขาก็จะเอาพรมเนี่ยนะเห็นไหมไอ้พรมเนี่ย
พรมที่พรมปูพื้นเนี่ยฮะด้านหลังของพรมเนี่ยมันสักๆ
ก็เอาตรงนี้ปูแล้วก็คานบนนั้นมันก็จะไม่ลื่น
มันมีใยมีเป็นเป็นเส้นใยอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งเหนียว
แต่ผมบอกว่าถ้านั่นเราทำสองชั้น ก็จะทำให้เกิดการป้องกัน นะ
ซึ่งท่านไพโรจน์บอกสองชั้นเนี่ยก็แปดชั่วโมงเสร็จ ในพันเมตร
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็น่าสนใจถ้าลองทำ

เพราะทางคุณไพโรจน์ทุ่งทองและพรรคพวกเขาพร้อมที่จะบริจาค

แต่ว่าไม่มีปัญหาไม่ได้มาเรียรัยใครนะครับ
คือก็พร้อมเพียงแต่ว่าถ้าท่านผู้ว่านรงศักดิ์หรือรัฐบาลเห็น
ว่าน่าจะเอาไปทดลองเราพร้อมเอาเครื่องทดลองทันทีเลย
ก็เป็นแนวคิดที่คุณโคสิตบอกว่าก็ต้องเสนอต่อไปยัง
ทางศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหายในถ้ำหลวงนะ
เพราะว่าการทดลองของเขาเนี่ยเขาก็ทำการวิเคราะห์การทดลองในสภาพหนึ่ง
แต่ว่าพื้นที่จริงเนี่ยมันก็เป็นอีกสภาพหนึ่ง
ก็อยู่ที่ว่าแนวคิดนี้ทางศูนย์เขาจะสนใจ
หรือว่าอยากจะลองเอาไปปฏิบัติอะไรดูหรือเปล่า
เนี่ยถ้ามุดเข้าไปจะเป็นอย่างนี้ลักษณะแบบนี้เห็นไหม
นี่เขาลองสาธิตดู
เหมือนเราเล่นสไลเดอร์สไลเดอร์ที่เป็นแบบปิดอะ
เป็นอุโมงสไลเดอร์อย่างนี้เนาะ

แต่อันนี้มันคงไม่ลื่นไปตลอดมันก็ต้องคลานไป

ลองในถ้ำอาจจะลังเลนิดนึง
ก็ถือว่าเป็นการช่วยกันเสนอแนวคิดกันแล้วกันนะฮะ